อันนี้เป็นเรื่องของการตะโกนด่ากันให้ของลับกันแล้วไปยิงเขาที่บ่อกุ้ง
ไปยิงทีห้านัดแล้วคนเจ็บนี่เพียบแต่ประเด็นคือมันใช่แค่เรื่องปัญหาของการเถียงกันให้ของลับกันหรือเปล่า
คุณผู้ชมลองไปดูหน่อยค่ะ
เสียงคนกรีดร้องเพราะอะไรเสียงปืนดังขึ้นถึงห้านัดห้าครั้ง
คนแตกตื่นตกใจก็วิ่งหนีกันนะคะแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ย
พอได้ยินเสียงปืนเห็นไหมคนวิ่งเสียงกรีดกันเต็มเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ่อเลี้ยงกุ้งนะคะในพื้นที่ตำบลบางแขมอำเภอเมืองนครปฐมค่ะ
ที่จังหวัดนครปฐม คุณผู้ชมลองดูนะคะ นี่
คือมันมีช่วงเวลาของตอนประมาณสักสองทุ่มสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้นี่เองนะคะ
สามสิบมีนาคมที่ผ่านมาอย่างที่บอกแหละพอเสียงปืนดังขึ้นปุ๊บ
โอ้โหทุกคนหนีชีวิตหนีกันจ้าละวันนะคะพร้อมเสียงกรี๊ด
ตอนนั้นจังหวะนั้นเหมือนมีกลุ่มคนยืนคุยกันก่อนตามมาด้วยเสียงปืน
หลังเกิดเหตุค่ะพอเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ทีนี้เขาก็มีการนำส่งตัวคนเจ็บเนี่ย
ที่บอกว่าเจ็บกันหลายคนเลยส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว
พยานที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พาเจ้าหน้าที่ตำรวจไปดูก่อน

ไปดูปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้าเห็นตกอยู่สองปลอกนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้อย่างที่ขวัญบอกว่ามีคนเจ็บหลายคน
มีทั้งหมดสี่คนค่ะนามสมมุติทั้งหมดนะคะ
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุตำรวจก็รู้มาว่า
ชื่อนายธนากรนี่เลยรอดพลอยหรือชื่อเล่นว่านายอ้ำ
ไปสอบถามตำรวจทราบมาแล้วรู้มาแบบนี้บอก
คนเจ็บทั้งหมดเนี่ยก่อนเกิดเหตุเขานัดกันก่อน
เพราะเขาเป็นกลุ่มเพื่อนกันก็นัดกันจะไปจับกุ้งจะเอาไปขาย
จังหวะเขาขับรถผ่านหน้าบ้านของนายอ้ำคนเมื่อกี้นะที่ให้ดูภาพ
บ้านของอ้ำแล้วอยู่ดีๆอ้ำตะโกนให้ของลับ
ก็ไม่ได้คิดนะว่ามันจะมีเรื่องราวถึงขั้นยิงกันตามมา
แค่อยากจะถามด้วยความสงสัยว่าอ้ำทำไมต้องมาตะโกนด่าให้ของลับกันแบบนี้
ทีนี้เขาก็เหมือนจะแยกย้ายกันไปมันดูท่าจะไม่มีอะไร
คนที่ถูกยิงที่ท้องเขาเข้าไปถามอ้ำว่าอ้ำอ้ำเป็นอะไร
แล้วอ้ำเดินเข้ามาลักษณะเหมือนกุมอะไรมาบางอย่างที่ท้อง
แต่เขาทำท่าทีอ่อนน้อมนะ จังหวะนั้นเอ่ยปากขอโทษครับ
แล้วควักปืนขึ้นมายิงห้านัดโอ้โหรัวเลย
ทุกคนวิ่งหนีแตกกระเจิงกันทั้งกลุ่มนะคะแล้วพอทางด้านของอ้ำ
ลั่นไกจนสาแก่ใจยังมีการตะโกนด่าทอส่งท้ายสุดท้าย
ก็ไปเจอกับลูกสาวในเอซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกว่า
ในเอเนี่ยเป็นเจ้าของบ่อกุ้งแห่งนี้ แล้วก็อยู่ใน เหตุการณ์เขาก็ มาช่วยยัง
เล่าแบบนี้ว่าก่อนเกิดเหตุ ทุกคนมารวมตัวกัน
ก็จะมาจับกุ้งกันนั่นแหละจะเอาไปขาย
ทันทีที่พี่ชายกับน้องชายมาถึงก็มาเล่าให้ฟังแล้วแหละว่า
เนี่ยเนี่ยไปมีปัญหากับอ้ำมา
ขับรถผ่านแล้วอ้ำมันตะโกนเนี่ยด่าให้ของลับชูนิ้วกลางให้ด้วย
จากนั้นในอ้ำมาที่บ่อกุ้งค่ะมาหาแล้วมาเอ่ยปากขอโทษ
เธอบอกว่าเธอไม่เห็นนะว่าในอ้ำมาพกปืนมาด้วย
ย้ำว่าที่ผ่านมาครอบครัวไม่เคยไปยั่วยุหรือไปตอบโต้ในอ้ำมาก่อน
แต่คิดว่ามันมีปมเหตุจากความไม่พอใจที่พ่อเคยไปเซ้งบ่อกุ้งตัดหน้าหรือเปล่า
จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ ครอบครัวเราเจ็บ ใช่ค่ะไม่ตายก็จริงแต่เขาเจ็บ เจ็บหนักอะไรเงี้ยค่ะพี่ซึ่งคือเรื่องเล็กมากๆแต่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่อันนี้ก็ไม่ยอมแน่นอนเพราะว่า พ่อหนูก็เจ็บพี่ก็เจ็บอะไรเงี้ยค่ะ กังวลไหมว่าแบบตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้ ก็กังวลนะคะแต่หนูเชื่อว่ายังไงเขาก็ต้องได้รับโทษของที่เขาทำอะไรเงี้ยค่ะไม่ไม่ช้าไม่เร็วแต่ก็
ทีนี้คุณเลิฟนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูตรงจุดนั้นแหละที่เขายิงกัน
มันจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ด้านในสุดของถนนนะคุณผู้ชม
ริมบ่อกุ้งเนี่ยไปถึงยังเห็นปลอกกระสุนตกอยู่สองจุดด้วย

ชาวบ้านเขาเล่าแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเห็นในอ้ำเออพูดตรงกันนะ
บอกว่าในอ้ำเนี่ยเห็นเข้าไปขอโทษในเอแล้วก็คนอื่นในกลุ่มนั่นแหละในครอบครัว
ก่อนที่จะมีเสียงโวยวายดังขึ้นแล้วก็เสียงปืนเนี่ยดังตามมาอีกห้านัดค่ะ
ก็ จับเนื้อต้องตัวขอโทษกับโพยกันดี ค่ะ ไม่ จะไปรู้ว่ามันจะยิง เออทีนี้มีอีกชาวบ้านอีกคนนะคะคุณผู้ชมคะเขาให้ข้อมูลแบบนี้เหมือนกัน
เขาบอกเขาพูดว่าอ้ำอะจริงๆเนี่ยคนก่อเหตุเป็นคนปกตินะดูแล้วก็ไม่เห็นว่าจะไปมีปัญหากับคนทั่วไป
แต่แต่จะชอบมามีปัญหากับฝั่งคู่กรณีที่ไปยิงกันนี่แหละ
ชาวบ้านคนนี้ให้ข้อมูลมาว่ามันจะเป็นเรื่องของการเซ้งบ่อเลี้ยงกุ้งตัดหน้าหรือเปล่า
เพราะที่ผ่านมาเคยรู้ว่าทั้งสองฝ่ายจะมีปากเสียงกันตลอด
แล้วเรื่องเคยก่อนหน้าในอ้ำมาขับรถไปเหยียบท่อประปาของคู่กรณีแตกมาแล้วด้วย
วัวของนายอ้ำเองก็ยังเดินไปเพ่นพ่านหากินอยู่ในที่ของคู่กรณีฝั่งที่เป็นคนเจ็บอะค่ะ
แล้วก็ทะเลาะกันเรื่อยมาหลังเกิดเหตุก็ยังไม่เจอในอ้ำค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานที่เขา
เห็นขี่รถอยู่ อืม เข้ามาดูงัวนะ แล้วปกติในอ้ำนี่พกปืนตลอดเหรอ เออ ไม่นะ ก็ผมก็ผ่านไปบ่อผมไปบ่อเนี่ยก็ไม่มีเห็นมีพกปืนหรอก แต่อย่างแต่อย่าง
พี่เขาก็คุยดีปกติ เออเรา คุยดีคุยดี ผ่านผ่านผ่านมาเขาว่าทัก
ปรากฏว่าเห็นเหมือนมีญาติญาติน่าจะเป็นญาติของในอ้ำอยู่ภายในบ้าน
แต่ก็ไม่มีใครออกมาให้รายละเอียด
บอกแค่ว่าไม่รู้หรอกนะว่าอ้ำหนีไปไหน
แต่ก็พยายามจะไปประสานให้อ้ำเข้าไปมอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
เดี๋ยวกำลังไล่ติดตามตัวในอ้ำเนี่ยมาดำเนินคดี
ตอนนี้มีการออกหมายจับแล้ว
เบื้องต้นตั้งข้อหาพกพาอาวุธปืนก่อน
แล้วก็ใช้อาวุธปืนทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บค่ะ